เรื่องราวเกี่ยวกับตัวเลขกันต่อนะคะเขาบอกว่าที่ที่หนึ่ง
คล้ายแค่ไหนไปดูพร้อมกันค่ะ
พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวแปลกของจอมปลวกและ
ต้นไม้ที่มีลักษณะไปคล้ายกับรูปปั้นกุมาร
เริ่มกันที่จอมปลวกสีดำรูปทรงคล้ายรูปปั้นไอ้ไข่
โผล่ในบริเวณวัดบ้านเบ่งจังหวัดสุรินทร์
หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับจอมปลวกสีดำที่ว่า
คุณผู้ชมดูกันหน่อยว่าเหมือนไหม
เพราะชาวบ้านบอกว่ารูปทรงดูคล้ายรูปปั้นไอ้ไข่
กุมารเทพแห่งวัดเจดี
โดยจอมปลวกสีดำนี้โผล่ขึ้นมาในบริเวณวัดบ้านเบ่ง
พื้นที่หมู่สองตำบลศรีนรงค์อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์
ซึ่งกลุ่มชาวบ้านพากันไปขอโชคลาภ
พร้อมทำพิธีกันตามความเชื่อ
โดยงานนี้มีพ่อหมอเป็นผู้ทำพิธี
และจุดทูปมงคลเสี่ยงทาย
เพื่อจะนำเลขก้านทูบไปหาซื้อลอตเตอรี่ลุ้นเสี่ยงโชคกัน
เอ้าไปดูกันเอาเองว่ามีเลขอะไรบ้าง
ส่วนที่เห็นก้านทูบอีกอันที่อยู่ข้างกัน
ก็เป็นทูปเสี่ยงทายของชาวบ้านบางคน
ซึ่งอยากจะจุดทูปเสี่ยงทายเองบ้าง
เพราะอยากจะได้เลขเด็ดไปเสี่ยงดวงกันอีกชุด
ก็ขอให้สมหวังกันแบบทั่วหน้านะครับ
ไปต่อกันที่จังหวัดตากมีเรื่องประหลาดเกิดขึ้น
หลังจากที่ไฟไหม้ป่าบริเวณเชิงเขาดอยหินระคัง
ทำให้ชาวบ้านเขาไปเจอไม้ลักษณะคล้ายกุมารทอง
โผล่อยู่ที่ลำต้นตามไปดูกันเลยครับ
ไปกันที่บริเวณเชิงเขาดอยหินระคัง
ซึ่งก่อนหน้านี้บริเวณดังกล่าวเพิ่งถูกไฟป่าเผาไหม้
หลังเพลิงสงบก็พบว่าบริเวณลำต้นของต้นอ้อยช้าง
มีตาไม้ที่ปูดยื่นออกมาจากลำต้น
มีลักษณะคล้ายกุมารทองมีท่าทางเหมือนคนยืนเท้าเอว
และอีกด้านของต้นไม้ก็มีต้าไม้ยื่นออกมา
คล้ายเป็นช่วงลำตัวส่วนล่างและขาในท่ายืนโน้มตัว
เหมือนเด็กน้อยกำลังยืนเล่น
ซึ่งชาวบ้านเชื่อว่าเป็นกุมารทองที่จะมาให้โชคลาภ
ทางชาวบ้านจึงได้นำทูบเทียนแป้งและผ้าสามสีมาผูก
พร้อมกับขอโชคลาภตามความเชื่อ
หากชาวบ้านที่มาขอโชคถูกรางวัล
ก็จะนำเงินมาสร้างบ้านให้กุมารได้อยู่อาศัย
พร้อมกับถวายของเล่นต่าง
และในระหว่างที่ชาวบ้านกำลังรูปขอโชค
โชคก็ปรากฏขึ้นมาสองตัว
ต่างก็พากันนำโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปเก็บไว้
อีกทั้งยังมีชาวบ้านคนหนึ่ง
เกิดอาการประหลาดขึ้นอีกด้วย
แล้วพอหลังจากชาวบ้านที่เกิดอาการประหลาด

อาการประหลาดดังกล่าวก็หายไป
จากนั้นชาวบ้านก็ได้ทำการจุดทูปเสี่ยงทาย
จำนวนสองดอกปรากฏออกมาได้อย่างที่เห็น

ก็ไปตรงกับโชคที่ลำต้น
ที่ชาวบ้านนำแป้งไปลูบถู

โปรดใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับ

แล้วค่อยใช้วิจารณญาณในการรับชม